กันหน่อยเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่อลวนอลเวงกันอีกแล้ว

จริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วไปนะ เออบางทีแบบเอ้ยเราฝากเพื่อนตรวจหน่อยดิหรืออะไรอย่างเงี้ย ถูกต้อง
ก็เพื่อนเอาไปตรวจให้ไงเพื่อนเอาไปตรวจให้แล้วแฮปไปสองใบ แล้วคืนสองใบแล้วไงเพื่อนแฮปเห รอ เออ เออเออ
แล้วก็บอกว่าไม่ถูกรางวัลแต่รู้ไหมว่าไอ้ที่เอาไปสองใบอันนั้นน่ะถูกรางวัลที่ห้า สองใบ
จำได้เหรอจำผิดหรือเปล่า
นี่เขาไปถามทั้งแม่ค้ามาด้วยแล้วเลขเลิกอะไรนี่คือแบบอะพอมาตรวจดูเองปั๊บรู้เลย
เพื่อนไม่คืนแล้วติดต่อเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้ทำยังไงดีทีนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณลุงคลายแก้วเกรดการคุณลุงคลายอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
เป็นชาวบ้านในอำเภอทัพทันที่อุทัยธานีลุงอะไปแจ้งความแล้วแหละที่สภ.ตลุกดู
เนี่ยเมื่อวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะพอประกาศรางวัลออกมาแล้วปั๊บเนี่ย
ลุงอะเอาลอตเตอรี่สองชุดนะไปวานให้ขวัญเพื่อนลุงนั่นแหละอายุห้า สิบน่ะอืม
มันเป็นช่างเลี่ยมพระนะอยู่ที่วัดหนองสระนะตรวจให้ลุงหน่อยเพราะว่าลุงก็เห็นว่า
เออขวัญน่ะมันกำลังตรวจลอตเตอรี่อยู่ขวัญซื้อมาตั้งสิบใบอ้าวลุงเห็นเอ้ยฝากตรวจด้วยละกัน
แล้วลุงแล้วลุงเอาเลขอะไรชุดไหนยังไงไปให้เขาตรวจอะ
ไอ้ชุดแรกเนี่ยนะที่ลุงซื้อมาเลขหกสามเก้าเจ็ดห้าสองอันนี้สองใบส่วนอีกชุดหนึ่งเลขแปดเก้าสองหกแปดหนึ่งอันนี้ก็สองใบ
ให้ขวัญช่วยตรวจหน่อยดิอ่าพอหลังตรวจเสร็จปั๊บ สังเกตสีหน้าขวัญดูอึ้งอึ้งดูแบบดูชะงักไปแป๊บนึงแล้วก็
นิ่งนิ่ง เนียนแบบโหยเนี่ยมันไม่ถูกอะโมโหอารมณ์เสียแล้วก็คืนให้ อืม
คืนเลขลอตเตอรี่ชุด หก สาม เก้า เจ็ด ห้า สอง ให้สองใบนะเอ้าแล้วส่วนไอ้ชุดเอ่อแปด เก้า สอง หก แปด หนึ่งอะ
ชุดนี้ไม่คืนให้แล้วก็บอกไม่ถูกทีนี้เอ๊ะมันแปลกมันพิรุธยังไงก็ไม่รู้
เผาทิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวัญซื้อมาก็ไม่ถูกเหมือนกันสิบใบ นี่จะเอาไปเผาทิ้ง ใช่แต่ทีนี้ลุงคลายแกจำเลขได้ไงกลับมาถึงที่บ้าน อ๋อ โอ้เขี่ยเศษซากให้ดู
เลขชุดสองใบใช่ไหมใบมันต้องสองหมื่นเอาสองใบก็สี่หมื่นเลยนะ
ก็เลยไปถามในขวัญที่บ้านอ้าวพอไปถึงที่บ้านเจอขวัญไหม

เราก็จะซื้อไอ้หนึ่งแปด มันไม่มีเลยมันมีแปดหนึ่งผมก็ซื้อชุดหนึ่ง
แล้วก็ห้าเจ็ดชุดหนึ่งก็แค่นั้น

เขาก็ซื้อมาสิบใบ เขากวดก่อนเลยเขากวดเสร็จหมด
ตอนนี้เราก็บอกเอ้ยลุงอั้นแกกวดให้เราสักสองใบวะ
เราก็เราก็ส่งไปเขาสองใบเขาก่อนที่ใบนั้นก่อนที่ใบ
เจ็ดห้าเออบอกบอกไม่ถูกว่าตรวจให้ใบแรกอะออกไม่ถูกว่าใบสอง
ว่าไปอึ้งสิว่าคนนี้ เออว่าอึ้งตอนนี้บทบาทแบบเหมือนโผล่ก็ไม่บอกเรา
โกงแบบเฮ้ยเผาทิ้งเลยไปหวยอะไรอะไรเงี้ยไม่ถูกเว้ย
แปดหนึ่งผมหายไปไหน ก็ผมแค่สองชุดมันจำไม่ได้ใช่หรือใช่ไหมล่ะ
แย่เดี๋ยวผมหายก็โหก็ขอเขาเขาก็ไม่ไม่ไม่ผมก็ เครียดอะ
ไปหาเมียเมียหาผมเมาก็เมาที่มันโกงกู นี่แหละโอ้ยไปหาขวัญที่บ้านขวัญก็ไม่อยู่ทำยังไง
เพราะว่าพอไปหาลุงขวัญที่บ้านไม่เจอตัวใช่ไหม
แล้วเนี่ยดูสิ เออมันมีต้นขั้ว อยู่เนี่ย ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนอะไร
คุณผู้ชมที่ตอบกลับมาแบบนี้เนี่ยนะโทรหาไป
ลุงขวัญก็ไม่รับแชทกลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับวันจันทร์ไปแจ้งความเอาไว้ก่อน
มันมีต้นคั่วอยู่หน้าจะขึ้นเงินเอ่อจะขึ้นเงินได้ถ้าถูก
แล้วก็บอกบอกร้อยเวรด้วยนะวันอังคารเดี๋ยวจะเข้าไปหาวันจันทร์อาจจะถึงเย็น
อันนี้คือสิ่งที่ลุงขวัญตอบมา
ทีนี้คุยกับลุงคลายเจ้าของลอตเตอรี่ที่โดนลุงขวัญเอาไปแล้วใช่ไหม
ไปคุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่หน่อยดีกว่าค่ะ
ป้ามีนาป้ามีนาบอกว่าโอ๊ย ขายให้ลุงคลายจริง
ใบสองชุดขายให้ตั้งแต่สิบสองตุลาตอนแปดโมงนี่แหละ
ตรงหน้าเทศบาลหนองสระนี่แหละจำได้เลย

เลขรางวัลที่ห้าไปจริง

ทีนี้คุณผู้ชมพยายามจะติดต่อ

เอาลอตเตอรี่ของลุงคลายไปใช่ไหม

ปรากฏว่าลุงขวัญเนี่ยเขาก็มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียล
โพสต์กับเพจเพจหนึ่ง
เนี่ยเป็นการตอบกลับบอกว่าผมเองครับ
ไม่ได้หนีพูดมามันก็ไม่ถูกทั้งหมดครับ
วันอังคารผมจะเข้าไปพบร้อยเวรครับ
ขอมาหาตังค์ก่อนมาหลายคนจะกลับเลยคงไม่ได้ครับ
ผมไม่ใช่คนรวยนะครับแต่ไม่เคยขอใคร
ถ้าจะสู้คดีต้องให้ตังค์ครับผมคงไม่คิดทุบหม้อข้าวตัวเองหรอกครับ
ผมมีอาชีพเช่าพระขายพระไม่คิดโกงใครครับ
นี่แหละซึ่งผลการสืบสวนของตำรวจสพตลุกดูเนี่ย
ตอนนี้คือรู้แล้วนะว่าลุงขวัญอยู่พิศนุโลก
แล้วก็ออกหมายเรียกลุงขวัญให้มาพบกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวรอนะเห็นบอกว่าอะไรนะเดี๋ยววันอังคารใช่ไหม
วันอังคารจะเข้าไปพบโอ้ก็อาทิตย์หน้าอีกหลาย วันอยู่เหมือนกันนะ ใช่ ครับ